ผู้หญิงสองฝ่ายเขาตบกัน
ฝ่ายสามีเห็นว่าเมียตัวเองสู้ไม่ได้
มาด้วยค่ะสมทบด้วยค่ะ

เฮ้ยจับเสื้อขาวดิ ไปเรือพอ พอ ผู้ใหญ่เลย โอ้ยพอ พอ

โรงพยาบาลไม่รับสายเลยพี่เนี่ย

กลางพี่ มาต่อยหน้าเมียเฉยเลย อ้าวเรื่อง

ว่าผู้ชายที่ตีกันเลือดตกยางออก
พี่น้องกันคลานตามกันมา

แล้วตีกันต้นสายปลายเหตุของเรื่องเกิดจากอะไร

เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นปากซอยพัฒนาการ ยี่สิบ เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร
พลเมืองดีเข้าไปห้ามแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเล่าให้เราฟังบอกว่า
ผู้ชายทั้งสองคนที่ตีกันจนเลือดตกยางออกเนี่ย

ฟังแล้วมันเจ็บจี๊ดในใจนะคะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเริ่มมาจากเมียของทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันก่อนในร้านแก๊ส
หลังจากนั้นผู้หญิงทั้งสองคนก็ออกมาตบกันตีกันหน้าร้านแก๊ส
แล้วฝ่ายน้องชายเนี่ยก็คือคนที่ใส่เสื้อสีขาวในคลิปอะค่ะ
เห็นว่าเมียตัวเองเนี่ยสู้ไม่ได้ก็เลยเอากระถางต้นไม้มาทุ่มใส่พี่สะพ้ายจนหัวแตก
พี่ชายเห็นว่าเมียถูกน้องชายตามมาทำร้ายก็เลยถือถือเหล็กวิ่งเข้ามาตีหัวน้องชายแท้
เลือดตกยางออกหัวแตกแบบนี้นะคะ
จากนั้นก็นี่แหละค่ะกลายเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายตามคลิปเลยนะคะ
ตำรวจมาถึงก็นำตัวทั้งหมดไปที่สนคลองตันนะคะ
แต่ทั้งหมดยังไม่หยุดทะเลาวิวาสกันอีกค่ะตำรวจก็เลย
ตำรวจก็เลยให้สองฝ่ายแยกย้ายกันไปรักษาตัวก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเรียกตัวทั้งหมดมาสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นี่ขนาดว่าตำรวจมาที่จุดเกิดเหตุแล้วนะ
ก็ยังไม่ยอมแยกย้ายค่ะยังไม่ยอมหยุดทะเลาะกันนะคะ

โอ้ยเป็นญาติกันแท้เป็นพี่น้องกันแท้นะคะ